มีสองเรื่องมาเล่าแล้วก็ให้คุณผู้ชมดูภาพ
ด้วยเรื่องแรกเนี่ยเวลาที่ขึ้นรถไฟฟ้า
ฝนตกแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวให้ได้ดูกันที่กรุงเทพ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ชนบุรีค่ะเกี่ยวกับน้ำปลาปลาเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนว่าเป็นยังไงค่ะ
นี่คุณผู้ชมไม่ใช่การแสดงโชว์น้ำผู้เต้นระบำแต่อย่างใด
ไม่ใช่น้ำผู้แล้วมีแสงสีเสียง ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเนี่ยเกิดประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะ
อยู่หน้าสถาบันวิจัยอาหารสัตว์น้ำชายฝั่ง
ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ที่เห็นเป็นน้ำปลาปลาที่พุ่งสูงกว่าสามเมตรค่ะ
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นท่อส่งน้ำขนาดใหญ่
เพราะอะไรมันถึงมาพุ่งแบบนี้
เนื่องจากรถคันนี้เนี่ยเลยคุณผู้ชม

ทีนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่ในตำบลบางพระ

เวลาท่อแตกแบบนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่มีน้ำใช้หลายชั่วโมงเลยนะ
คนที่ขับรถกระบะก็คือนายสุรินปิตาทะเสอายุ สี่สิบ ปี
เขาไม่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
ที่เกิดเบรกกระทันหันคันข้างหน้าผม
ทีนี้ก็เลยไปเสียหลักแล้วก็พุ่งไปชนท่อปลาปลานี้ค่ะ

ขับรถโดยประมาทแล้วก็ให้บริษัทประกันภัยไปตกลงชดใช้เรื่องค่าเสียหาย
ให้กับทางการประปาส่วนภูมิภาคต่อไป
ทีนี้พอมันมีรถหวอด้วยคุณสีเสอของน้ำ
มันก็เลยดูเหมือนกับว่าโอ๊ยเป็นแสงสีเสียง
ผมก็นึกว่าการแสดงน้ำผู้พร้อมแสงสีเสียง
ทีนี้จากชนบุรีคุณผู้ชมมาดูที่กรุงเทพบ้าง
ไหนใครขึ้นรถไฟฟ้าตอนที่ฝนตก
แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ส่งมาบอกกันได้

ใช่คุณคือข้างนอกฝนตกหนักไงคะ
แล้วน้ำมันก็เลยรั่วมาในห้องโดยสาร
แล้วดูสิบริเวณเหนือราวจับอะค่ะ
คือเขาถ่ายตั้งแต่มันเป็นหยดติ๊งมา
หลังจากนั้นไหลมาเป็นสายเลยจ้า
ระบุข้อความคือโอ้โหอันนี้หนักจริง คือเขา
มีการแสดงน้ำตกในรถไฟฟ้าเหรอฮะ
แสงสีเสียงครบเหมือนกันเหรอคะเนี่ย
บอกว่าชีวิตดีบนรถไฟฟ้าฝนตกน้ำรั่วจ้า
แฮชแท็กสีตกใจแฮชแท็กสีเพิ่งเคยเห็น
เข้ามาแชร์เข้ามาแสดงความคิดเห็น
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานคุณจำได้ไหมล่ะ

ผู้โดยสารเขาก็เดือดร้อนไปทำงานนัดหมายอะไร

เขาก็พยายามจะแก้ไขกันอยู่สำหรับเรื่องนี้นะ

เรื่องนี้มาก็มาแทรกอีกแล้วเรื่องฝนตกน้ำรั่วเนี่ยนะคะ